กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ สถานการณ์บ้านเราในตอนนี้ที่ต้องติดตามกัน
ก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำน้ำท่วมแล้วก็ความเดือดร้อนของคนที่ประสบกับภัยน้ำท่วมนะคะ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะลงพื้นที่ไปลุยแก้ปัญหาน้ำท่วมนะคะ
แล้วก็สั่งกันน้ำใหม่ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่นะคะหลังจากนั้นก็เร่งดันน้ำในคลองรังสิต
ลงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
นี่ค่ะวันนี้ก็ลงไปตรวจสถานการณ์น้ำคลองรังสิตประยุรศักดิ์นะคะ
ไปดูเครื่องสูบน้ำที่กรมชลประทานเอามาติดตั้งเพิ่ม ยี่สิบ ตัว
ที่ประตูน้ำบ้านใหม่หลักหก ติดตั้งเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
หลังทางเทศบาลนครรังสิตได้เร่งระบายน้ำที่ท่วมขังอยู่ในหมู่บ้านออกไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากระดับน้ำในคลองเมื่อเช้านี้ยังสูงอยู่ค่ะ
อยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบแปดเซนก็เป็นระดับที่เสมอกับแนวกั้นน้ำอะค่ะ
การระบายมันก็เลยเป็นไปค่อนข้างล่าช้าเลยนะคะน้ำมันเท่ากันนะคะ
พลเอกอนุพงศ์บอกว่าต้องเร่งผลักดันน้ำออกแม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุด
เพื่อน้ำในคลองรังสิตจะได้ลดลงตอนนี้ความหวังก็คือว่าน้ำใหม่อย่ามาแล้วกัน
อย่ามาเติมนะคะสรุปก็คือไม่ให้น้ำใหม่เข้ามา
แล้วก็น้ำน้ำเก่าเนี่ยก็ต้องเร่งระบายออกแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ขณะที่นายกอบจปทุมธานีค่ะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างบอกว่า
ตอนนี้ยังมีหลายหมู่บ้านที่น้ำยังท่วมขังอยู่นะคะ
และถ้าหากว่าน้ำในคลองรังสิตลดลงก็จะได้เร่งระบายน้ำในหมู่บ้านให้ลดลงเป็นปกติได้นะคะ
ขณะที่ทีมข่าวของเราวันนี้ก็ตระเวนสำรวจสถานการณ์น้ำในคลองรังสิตที่ประตูน้ำบ้านใหม่
ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำยังคงที่นะคะ
ยังอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบแปดเซน ก็ยังเร่งระบายผลักดันลงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ โอ้โห
ทีนี้หมู่บ้านที่อยู่เลียบคลองต่างๆก็ต้องระบายน้ำลงในคลองรังสิต
น้ำในหมู่บ้านก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วค่ะเริ่มลดลงบ้างนะคะ
ส่วนสะพานแดงตั้งแต่ซอยสองถึงซอยยี่สิบหกตลาดรังสิต
หมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปี หมู่บ้านศิวลีสอง หมู่บ้านเปรมปรี
น้ำยังท่วมอยู่ค่ะวันนี้ก็มีทหารมาช่วยกรอกกระสอบทราย
จ่ายกับชาวบ้านนะคะ ขณะที่เพจเทศบาลนครรังสิต
วันนี้ประกาศจุดรับกระสอบทราย แล้วก็ให้ประชาชนในชุมชนหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี
และประชาชนที่พักอาศัยในเขตเทศบาลนครรังสิตรับกระสอบทรายได้ฟรีนะคะ
จำนวน ยี่สิบ ถุง สามารถไปรับนะคะ ยี่สิบ ถุงต่อหนึ่งบ้าน
นะคะแล้วก็นำบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย ชาวชุมชนหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
รับได้ที่จุดกลับรถใต้สะพานหน้าเมนสี่นะคะส่วนผู้ที่พักอาศัยในพื้นที่เทศบาลนครรังสิต
ก็รับได้ที่สะพานแดงค่ะก็แจ้งให้ทราบนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรียกว่าคำเตือนเป็นทงแดงนะคะ
ก็มารับกระสอบทรายเพื่อที่จะไปดูแลพื้นที่ของท่านนะคะ
พร้อมทั้งได้เตรียมสถานที่จอดรถด้วยค่ะรถ จะต้องหนีน้ำนะคะ
ก็จัดเตรียมให้กับประชาชนมีสามจุดค่ะก็คือ
จุดแรกก็คือโดมซอยรังสิตนครนายกสามสิบนะคะ
จุดที่สองคืออาคารหนึ่งร้อยปีเมืองธัญบุรีแล้วจุดที่สามก็คือทางขึ้นโทเวค่ะ
ทีนี้ทางขึ้นโทเวย์เนี่ยมีประชาชนบางส่วนก็ไปจอดกันแล้วค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเป็นผู้สื่อข่าวด้วยเป็นผู้ประกาศด้วยนะคะ
น้องขวัญขวัญนัทเมื่อวานน้ำท่วมในเขตรังสิตปทุมธานีอย่างหนัก
คนปฐุมธานีเขาก็ไปจอดกันตรงทางขึ้นโทเวย์กันเยอะอยู่แล้วนะคะ
เนี่ยค่ะวันนี้น้องขวัญก็เลยขับรถแล้วก็เก็บภาพมาให้เราได้เห็นค่ะ
สำรวจมาให้เลยเนี่ยค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นเส้นทางที่เขาจะต้องขับรถขึ้นมาอยู่ แล้วนะคะ ครับ
ก็จะเห็นว่าประชาชนก็ ขับ มาจอด เลย ซึ่งตรงนี้ เขาก็เป็นจุดที่ จั ดเอาไว้ให้ จอดด้วยนะคะเออ ลองดูไปมันจะ ก็ เป็น ตัวL เลยคืออย่างนี้
ครับ เนี่ยค่ะ เยอะมาก
เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเดาว่าน่าจะเป็นคนที่บ้านอยู่ติดริมคลอง
ก็หลังจากที่เขาประกาศว่าให้รถเนี่ยเอามาจอดบนสะพานหรือว่าบน tollway ได้
นี่ก็ รถก็คือจอดเรียงรายกันแบบนี้เนี่ย หลายสิบคันนะคะ
คือ ลองดูไปมันจะคดเป็นตัว L เลยอะคืออย่างนี้เลยอะ คือเยอะมากๆ
คุณผู้ชมที่อยู่ในโซนพื้นที่รังสิตนะคะก็มีสามจุดด้วยกัน
ถ้าหากว่าไม่สบายใจกับภาวะน้ำในช่วงนี้ก็สามารถเอารถไปจอดไว้ได้ค่ะ
ส่วนที่ชนบุรีน้ำก็ท่วมนะครับแล้วก็ทำให้อาม่าท่านหนึ่ง
ท่านมั่นใจแหละมั่นใจของท่านว่าท่านจะขับรถของท่าน
ฝ่ากระแสน้ำไปได้ปรากฏน้ำมันท่วมสูงฮะ ค่ะ
รถลอยคราวนี้เอาไม่อยู่แล้วล่ะครับกู้ภัยต้องมาช่วยฮะ
มันลึกมากครับมันลึกมากโอ้ยรอยขนาดนี้เลยครับ

นี่คือหน้าหมู่บ้านศรีนครินครับ พี่ตระกูลเจ้าของคลิปนี้นะครับ
เป็นหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปเล่าบอกว่าอาม่าท่านนี้นะครับ
รถฝ่าน้ำมานะครับแล้วก็ทีมกู้ภัยโบกมือ
แล้วอย่าผ่านอย่าผ่านอย่าผ่านอาม่าขับเข้ามาฮะ
กระทั่งมาจุดถึงจุดที่น้ำท่วมสูงนะครับ
คือน้ำตรงนี้ถ้ายืนเกือบถึงหน้าอกแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
รถลอยสิครับรถลอยทำยังไงดูอาม่าฮะนะครับ
คือรถมันไปต่อไม่ได้ ทีม กู้ภัยก็เลยต้องไปช่วยเหลือครับอา ต้องออก ก่อนเลยอะ
คือท่านอายุประมาณเจ็ดสิบได้นะบอกจะเข้าหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้าน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่คิดว่าน้ำจะลึกขนาดนี้
อาม่าบอกรถลอยครับจนเลยทางเข้าหมู่บ้านมาแล้ว
พี่กู้ภัยก็ช่วยกันลากรถนะครับไปยังทางเข้าหมู่บ้าน
ซึ่งห่างจากตรงนั้นประมาณห้าเมตร
พอถึงที่ตื้นปั๊บนี่ฮะล้อแตะถนนได้เอาล่ะก็เบาหน่อยนะครับ
แต่ขับต่อไปไม่ได้ครับน้ำเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
พี่แล้วก็รอปภของหมู่บ้านก็มาช่วยกันเข็นรถของอาม่าเข้าหมู่บ้านนะฮะ
เอาล่ะตอนนี้ฝนตกทุกวันจะท่วมไม่ท่วมแต่ว่าการขับรถลุยน้ำเรามีเทคนิคมาฝากครับ
หนึ่งนะครับท่านปิดแอร์ก่อนเลยนะครับเพราะอะไร
เพราะว่าน้ำท่วมนะครับเมื่อพัดเอ่อเมื่อท่วมถึงพัดลมเนี่ย
มันจะไปโดนห้องไฟฟ้าและอาจจะช็อตเครื่องยนต์อาจจะดับได้
สอง รักษาความเร็วให้คงที่ป้องกันการตีน้ำเข้าเครื่อง
สาม ใช้เกียร์ต่ำเพื่อประคองเครื่องยนต์ไม่ให้ดับ
สี่รักษาระยะห่างเพราะว่าเวลาที่น้ำท่วมแล้ว
ระบบเบรกของท่านประสิทธิประสิทธิภาพมันจะลดลง ห้า เมื่อพ้นจุดน้ำท่วม
ต้องย้ำเบรกหน่อยนะย้ำเบรกย้ำเบรก
พอถึงพอถึงที่โล่งอะนะที่โล่งอะ
เพราะว่าไล่น้ำออกจากผ้าเบรกสักหน่อยแล้วก็ประการสุดท้าย
หกเมื่อถึงที่หมายอย่าเพิ่งดับเครื่องทันทีนะครับ
ติดเครื่องยนต์ไว้แบบนั้นสักพักหนึ่งเพื่อไล่น้ำและความชื้นครับ
นี่คือเทคนิคในการขับรถลุยน้ำในช่วงนี้ครับ
ก็อาจจะเป็นความรู้ที่จำเป็น
ต้องรู้เอาไว้เลยในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ายังอยู่กับเรานะคะ